หนาวนะครับปริมาณฝนที่ตกลงมาในเมืองไทยของเราก็ลดลงอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับมีรายงานว่าหลายพื้นที่เลยทีเดียว
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางของประเทศไทยก็ประกอบไปด้วย
ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนั้น
มีฝนเกิดขึ้นฝนเหล่านี้นั้นเกิดจากอะไรวันนี้จับตาเตือนภัยเรามีคำตอบนะครับ
แต่ก่อนอื่นเรามาตรวจสอบลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นกับเมืองในของเราณขณะนี้กันก่อนครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพบว่าตอนนี้เองเมืองไทยของเรานั้นกำลังได้รับอิทธิพลจากบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางนะครับ
ค่อยแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมา
ตอนนี้ได้แผลลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานรวมไปถึงในบริเวณทะเลจีนใต้
ลักษณะเช่นนี้เองจึงสามารถที่จะทำให้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยยังคงได้สัมผัสกับอากาศหนาวๆเย็นๆนะครับ
ในขณะที่บริเวณทางตอนกลางของประเทศนะครับก็พบว่าจากปัจจัยนี้เองนะครับทำให้หลายจุดหลายพื้นที่อย่างที่ได้บอกไปนะครับ
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนั้นอาจจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้
ซึ่งฝนที่เกิดขึ้นนี้เกิดจากปัจจัยอะไรบ้างนั้นมาฟังกันนะครับ
โดยปัจจัยหลักๆที่ทำให้บริเวณทางตอนกลางของประเทศนั้นมีฝนเทลงมาเกิดจากสองปัจจัยด้วยกันครับ
ปัจจัยอย่างแรกก็คือการอ่อนกำลังของมวลอากาศเย็นที่ก่อนหน้านี้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
จึงทำให้ สองสาม วันก่อนหน้านี้หลายพื้นที่เกิดหมอกเกิดขึ้นนะครับ
หลังจากนั้น ตั้งแต่เมื่อวานเพราะว่ามีการแผลลงมาอีกครั้งหนึ่งของมวลอากาศเย็นระลอกใหม่นะครับเป็นกำลังปานกลาง
แผลลงมาในครั้งนี้เองครับแนวปะทะระหว่างอากาศเย็นกับอากาศที่มีความชื้นสูงอุณหภูมิสูงนั้น
ทำให้เกิดการก่อตัวของกลุ่มฝนเกิดขึ้นได้นี่ถือว่าเป็นปัจจัยอย่างหนึ่งนะครับที่อาจจะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
ซึ่งมักจะเกิดบ่อยครั้งในช่วงที่มีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่แผ่ลงมา
ในขณะที่อีกหนึ่งปัจจัยตัวสำคัญครับที่ช่วยเพิ่มความชื้นซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญที่อาจจะทำให้เกิดฝนเกิดขึ้นได้
นี่ก็คือเรื่องของกระแสลมครับกระแสลมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะครับจากการตรวจสอบ
เพราะว่ากระแสลมดังกล่าวนั้นมีการเคลื่อนที่พาดผ่านประเทศไทยของเราครับ
โดยก่อนที่จะเคลื่อนที่ผ่านประเทศไทยของเรานั้นเนี่ยนะครับไปพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ก่อนนะครับ
ในบริเวณดังกล่าวนั่นเองเป็นทะเลนะครับจึงสามารถที่จะหอบเอาความชื้นบริเวณดังกล่าวนั้นเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยได้มากยิ่งขึ้น
ความชื้นมากยิ่งขึ้นแบบนี้จึงถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวนะครับที่จะทำให้ในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
ซึ่งเป็นจุดที่เป็นแนวปะทะระหว่างบริเวณที่มีความชื้นสูงกับบริเวณที่มีอากาศเย็น
ซึ่งทำให้เกิดฝนตกในบริเวณดังกล่าวนั้นได้นะครับ
คาดการณ์ต่อไปในวันที่เก้าจนถึงวันที่สิบเอ็ดเมืองไทยของเรานั้นจะได้รับอิทธิพลจากกระแสลมฝ่ายตะวันตก
ซึ่งเป็นคลื่นกระแสลมที่เคลื่อนที่ในระดับสูงประมาณ ห้า กิโลเมตรจากพื้นดิน
อิทธิพลของกระแสลมดังกล่าวก็จะทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนั้นอ่อนกำลังลง
สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือฝนที่ตกในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศนั้นจะลดลงด้วยนะครับ
แต่ในขณะเดียวกันบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
บริเวณใดถ้าหากมีความชื้นมากเพียงพอก็อาจจะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
สังเกตว่ามีทั้งเรื่องของสายฝนเรื่องของอากาศที่หนาวเย็นรวมไปถึงตอนกลางวันบางจุดบางพื้นที่
แดดยังแรงอยู่นะครับดังนั้นการดูแลรักษาสุขภาพถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในระ
นี้นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ